คนร้ายสองคนใช้ปืนเนี่ยบุกไปจี้ชิงทองจากร้านทองที่ลำพูนนะฮะ
ช่วงเวลาของการก่อเหตุใช้เวลาอยู่แค่ไม่ถึงหนึ่งนาที อืม
เช้าวันนี้ก่อนที่ร้านทองจะเปิดนะครับ ค่ะ
ค่ะปีนข้ามมาเลย อ่า ปีนข้ามเคาน์เตอร์
แล้วเดี๋ยวจะมีอีกคนนึงตามมานะครับนี่ฮะคือระหว่างที่คนเข้ามาเนี่ย
นี่คนแรกที่เข้าไปก่อนเนี่ยกระชากถาดทอง แล้วโยนไปให้เพื่อน ค่ะ
กวาดใส่ถุงนี่คนนี้ถือปืนยาวด้วยนะครับ อืม
คนแรกเนี่ยเป็นปืนสั้นนี่นะฮะ แล้วช่วยกันหยิบ
คือมุมนี้เนี่ยจะเห็นจากด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูอีกมุมหนึ่งนี่
มุมเนี้ยตอนเข้ามาเนี่ยชัด ค่ะโอ้นี่หยิบมาทั้งแผงเลย
คือกระชากออกมาเลยนี่นะฮะ คือตามเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ประมาณแปดโมงกว่าเช้าวันนี้ นี่คนมาแล้วนะครับ
แล้วใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงประมาณสักสามสิบวินาที สามสิบวินาทีเองเหรอคะ?
ใช่ฮะทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบวินาที โอ้โหถือว่าไวมากนะคะเนี่ย
นี่ฮะคนที่อยู่ด้านในเนี่ยจะเห็นว่ามีถุงผ้าอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วก็ชากถาดออกมานี่ฮะ อีกคนนึงก็เก็บ ช่วยกันใหญ่เลย
คำถามคือท่านอาจจะเอ๊ะพนักงานไปไหนหมด
คือเขาเปิดร้านเก้าโมงอืมร้านทองนาริสลานะครับ
สาขาตลาดจตุจักรลำพูนที่ตะมนต์ป่าศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
เอาขอดูภาพมุมด้านในหน่อยนะฮะช่วงที่ตอนต้นเลยที่เขามาถึงแล้ววิ่งแล้วกระโดดข้ามเคาน์เตอร์
อีกมุมนึงนะฮะ ต้องดูอีกมุมหนึ่งถึงจะเห็นชัดตอนกระชากทองนะครับ
ความจริงตรงนี้จะมีตอนกระโดดเข้ามาด้วยนะฮะอ่า
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้กระโดดเข้ามาแล้วแล้วเพื่อนก็จะเข้ามานะครับ
สุดท้ายเนี่ยสองคนนี้ พอเก็บทองกวาดทองใส่ถุงนะครับ
ได้ไปแล้วเนี่ยวิ่งออกไปด้านนอกร้านมีรถกระบะจอดอยู่คันหนึ่ง
นี่ฮะขึ้นรถ แล้วก็ถอยรถแล้วก็ หนีไปเลย
ใช้เวลาก่อเหตุแค่สักประมาณสามสิบนาทีนะครับ
คือทองที่ได้ไปเนี่ยมันจะมีพวกแหวนพวกสร้อย
มีทองคำแท่งอะไรพวกนี้อยู่ด้วยได้ไปทั้งหมดแปดถาดนะฮะ

ของร้านเนี่ยเขา รวบรวมอีกทีนึงว่าตกลงเนี่ย ศูนย์หายเสียหายไปเท่าไหร่
นี่ฮะ พื้นที่หลังจากเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุสพมลำพูนก็ไปที่เกิดเหตุนะครับ
แต่คนร้ายตอนนั้นหลบหนีไปแล้วแต่ก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้าน
ค่ะเป็นรถกระบะสีขาวแล้วจะมีผ้าใบสีฟ้าคลุมอยู่
หมายเลขทะเบียนอะไรก็เห็นชัดนะครับขับมุ่งหน้าไปทางเขตท้องที่
พื้นที่อำเภอเมืองนะครับ เจ้าของร้านทองบอกว่า
ขณะที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุเป็นช่วงก่อนที่ร้านจะเปิด
ปกติร้านเปิดเก้าโมงเช้านะฮะแปดโมงกว่าเนี่ยบุกเข้ามาเลย
บุกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุสพเมืองลำพูน
ก็ไล่ติดตามตัวคนร้ายนะครับทุกผู้ชมครับภูทรภาคห้าก็มาช่วยด้วย
คือจุดต้องสงสัยตามที่ตามร่องรอยของรถกระบะไปได้เนี่ย
คือไปเจอรถกระบะคันนี้เนี่ยไปจอดซุกซ่อนไว้ที่พื้นที่ของ
ห้างหุ้นส่วนแห่งหนึ่งนะฮะเป็นบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้าตะบนป่าศักดิ
อำเภอเมืองลำพูน พื้นที่ที่ไล่ตามไปเนี่ยนะฮะ
ที่ไปค้นหานี่นะฮะเพราะว่าไปเจอรถกระบะจอดอยู่เนี่ย
ตรงเนี้ยพื้นที่ห้าไร่กว่ามีทุ่งนาด้วย คือเข้าไปเคลียร์พื้นที่ดู
จุดที่เป็นอาคาร เป็นบ้านหลังเป็นส่วนของสำนักงานของห้างหุ้นส่วนตรงนี้เนี่ย
เจอรถกระบะแต่ไม่เจอคนร้ายนะฮะ คนร้ายที่เห็นเห็นเนี่ยคือมีสองคนแน่นอนนะครับ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็รู้ว่าหนึ่งในสองที่ก่อเหตุเนี่ยคือสามีนะคือสามีของเนี่ยเจ้าของห้างหุ้นส่วนตรงนี้
ก็ให้ให้ลูกสาวกับภรรยาของคนร้ายเนี่ยติดต่อแล้วเกลี้ยกล่อมให้มามอบตัวนะครับ
สุดท้ายเขาก็ยอมนะฮะ ภรรยากับลูกสาวก็ไป รับตัวมาจากจุดที่ไปซ่อนตัวอยู่แถวถนนสายลำพูนเชียงใหม่นั่นแหละ
แต่ไปอยู่ถึงจุดอำเภอบ้านธินี่นะฮะ นี่ไปรับตัวมาแล้วนะครับ
หนึ่งในสองของคนร้ายนะฮะก็มามอบตัวโดยไม่ได้ขัดขืนอะไรนะครับ
ลูกสาวบอกว่าที่พ่อก่อเหตุเนี่ยคาดว่ามาจากเรื่องของการพนัน
เพราะพ่อเนี่ยติดพนันเล่นพนันมานานแล้วชอบมาขอเงินแม่นะ
แล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อนโวยวายชอบทำร้ายร่างกายด้วย
ล่าสุดก็มาขอเงินลูกแล้วลูกไม่ให้ นี่เอาปืนมาไล่ยิงลูกมาก่อนแล้ว
ก่อนจะไปก่อเหตุจี้ชิงทอง
ฉนู้อยู่เป็นประจำอยู่เนี่ยค่ะก็เยอะ
หนี้สินของตัวแกคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับทางพนันมากกว่า
แล้วก็หนี้สินมันคิดว่าจำนวนเงินนี้เยอะไหม

แต่คุณพ่อไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการบริหารงานที่นี่มานานหรือยัง
ไม่เคยคุณพ่อไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยวในด้านใดทั้งสิ้นเลยค่ะ

ค่ะเป็นแค่หุ้นส่วนแค่ในนาม อ่า
นี่ฮะลูกสาวบอกรู้ว่าพ่อเนี่ยเล่นพนันมีนงมีหนี้แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ

ตำรวจเนี่ยสอบปากคำคนร้ายนะฮะ
คนร้ายที่ก่อเหตุคนหนึ่งที่ออกมามอบตัวในชื่อนายสุภกรเกิดมาก
อายุหกสิบห้าปีแล้วนะฮะ

ตัวของนายสุภกรเนี่ยบอกว่าตัวเขามีหนี้สินอยู่ประมาณห้าล้านบาทเป็นหนี้จากการพนัน
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปเนี่ยฮะเอาปืนไปแล้วก็ไปกวาดทองมาจากร้านเขา
ส่วนอีกคนนึงที่ร่วมกันก่อเหตุยังหนีอยู่นะครับ

เดี๋ยวต้องสอบปากคำนายสุภกรว่าคนนั้นคือใคร

แล้วนี่ก็พาไปค้นของกลางที่เอามานะฮะทองรูปภัณฑ์ต่างก็คละกันไปหลายอย่างฮะ
เพราะว่าดึงมาแปดถาดนะครับเส้นละสองบาทก็มีสามบาทก็มีห้าบาทก็มี
คือรวมแล้วเนี่ยน้ำหนักทองคำเนี่ยประมาณห้าสิบบาท ที่ได้ไปนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้กลับคืนมาบางส่วน
มูลค่าก็ล้านกว่าบาทนะฮะถ้าคิดเป็นเงินนะครับ
ทีนี้ในที่เกิดเหตุที่จะเห็นว่ามีทองคำแท่งแบบตกอยู่เต็มเลยอะ ค่ะ
แล้วคนร้ายก็ได้มาด้วยเนี่ยคือทางร้านทองบอกว่าทองคำแท่ง
นั้นไม่ใช่ทองแท้นะครับเป็นแค่ลักษณะกล่องใส่ทองนะครับ
นี่ เป็นแค่กล่องใส่ทองนะครับ เดี๋ยวต้องสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าทองรูปภัณฑ์ที่หายไปเนี่ยคนร้ายได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่กันแน่
แล้วยึดคืนมาได้จากนายสุภกรผู้ต้องหาที่ออกมามอบตัวเนี่ยได้มาครบหรือไม่อย่างไร
ปืนที่ใช้ก่อเหตุนะกระสงกระสุนชุดลายพรางที่ใช้ก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานไว้ได้หมดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของนายสุปกรณ์นะครับ

ที่เกิดเหตุนี้ท้องที่สพเมืองจี้นะครับที่ลำพูนนะฮะ

ต้องขยายผลต่อเรื่องของจำนวนทองทั้งหมดที่ได้มาด้วย
ก่อเหตุเมื่อเช้าวันนี้ฮะ